ก็คือกรณีที่วัยรุ่น หก คนเนี่ยรุมทำร้ายชายพิการจน เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
ในวันนี้ครับตำรวจที่สนโชคชัยนั้น
ก็นำตัวผู้ต้องหาขออำนาจศาลฝากขังแล้วครับ
นายอรินยศพงศ์อนันต์นายอัครเดชทัศนะ
นายมนมนัสแสงโพนายจตุพรจันโสภานะครับ
และนายเมฆพลไกรสอนที่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกัน
ใช้มีดรุมทำร้ายร่างกายนายสมเกียจศรีจันทร์
ชายที่ขาพิการอาชีพส่งขนมปังจนเสียชีวิต
หน้าร้านขายขนมปังซอยโชคชัยสี่แยกหกสิบเก้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ในวันนี้นะครับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
ก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมาขออำนาจศาลอาญาฝากขัง
เป็นผลัดแรกฐานความผิดร่วมกันทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โดยท้ายคำร้องขอฝากขังพนักงานสอบสวนก็ยื่นคำร้องขอคัดค้าน
การประกันตัวผู้ต้องหาทั้งหมดด้วยนะครับ
ส่วนนายพีรพลยศพงศ์อนันต์วันนี้พนักงานสอบสวนไม่ได้นำตัวมายังศาลครับ
เนื่องจากอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
พันธุ์ตำรวจเอกชัยรบจุนวัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
เปิดเผยบอกว่า หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำ
ญาติผู้เสียชีวิตนั้นก็ทราบว่าทางกลุ่มญาติต้องการให้ตำรวจ
ดำเนินคดีกับแฟนสาวของผู้ก่อเหตุที่อ้างว่าเป็นลูกตำรวจด้วย
เพราะว่ามีพยานเห็นว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด
เบื้องต้นตำรวจก็รับเรื่องดังกล่าวเอาไว้พิจารณาแล้ว
นะครับ นอกจากนี้ญาติผู้เสียชีวิตร้องขอให้ตำรวจ
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและเจตนาฆ่า
ซึ่งตำรวจยังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมหลักฐาน
โดยเฉพาะภาพจากคลิปวิดีโอและก็กล้องวงจรปิด
ที่ต้องนำไปแยกแยะพฤติการให้ชัดเจน
ก่อนที่จะเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
จากนั้นครับเจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคน
ฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
หลังไม่มีญาติยื่นขอประกันตัวระหว่างการสอบสวนในคดีนี้

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ